ทีนี้คุณผู้ชมคือเรื่องนี้มันจะต้องรอระยะเวลากว่าจะถึงเก้าพฤษภาเพราะหลังจากนี้ใบเหลืองใบส้มใบแดงอะไรมันจะตามมา ใช่ครับ
แต่สิ่งที่หลาย ๆ คนประชาชนรอก็คือนโยบายต่างๆ ที่แต่ละพรรคการเมืองก็มีการพูดไว้
นโยบายรัฐสวัสดิการรวมถึงประชานิยมต่าง แก้เศรษฐกิจต่างๆด้วยฮะ
คือตอนนี้คำถามมันคือถ้าเกิดว่าได้เป็นรัฐบาลแล้วจะทำได้จริงไหมแล้วจะเอาเงินมาจากไหน เรื่องนี้สำคัญ
เรื่องนี้สำคัญค่ะต้องไปมองในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ค่ะ
คือเขามองว่ามันจะทำได้จริงไหมเนี่ยเดี๋ยวเรารอให้อาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันนะคะ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันรัฐสวัสดิการทำได้จริงหรือขายฝัน
ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อ้าวใครที่ตามลุ้นเรื่องการตั้งรัฐบาลของทั้งสองซีก
วางไว้ชั่วคราวก่อนเพราะหนึ่งตัวเลขยังไม่นิ่ง
มีข่าวว่าจะมี การประกาศใบแดงออกมาอีกหลายใบ
ใบแดงเนี่ย ลงสู้ต่อไม่ได้นะครับ ก็แปลว่าเก้าอี้หายไปเลยนะครับ
ใบเหลืองยังมีโอกาสสู้กันต่อใหม่ได้อาจจะรักษาที่นั่งเดิมไว้ได้
ฉะนั้น เรื่องใบเหลืองเรื่องใบแดงมีแต่ข่าวออกมาว่าจะออกมาเยอะ
ฝั่งไหนจะโดนมากกว่ากันถ้าฝั่งที่ฝั่งซ้ายโดนมาก
ฝั่งขวาก็มีคะแนนมากกว่าฝั่งขวาโดนมากฝั่งซ้ายก็มีคะแนนมากกว่า
มันจะมีผลไปถึงเรื่องความชอบทำในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
ฉะนั้นต้องรอครับต้องลุ้นกันอีกนานเพราะว่ารัฐธรรมนูลเขาเขียนไว้เนี่ย
ใช้เวลาอีกพอสมควร แต่มาดูเรื่องนี้ดีกว่า
ซีกไหนจะเป็นรัฐบาลก็ตามแต่ จะเป็นซีกเดิมหรือซีกใหม่
แต่สิ่งที่เวลาเขาหาเสียงกันเห็นป้ายบนท้องถนนข้างถนน
เห็นนโยบายที่เขาไปออกโทรทัศน์เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การให้โน่นให้นี่
พักนั้นให้มากกว่าพักนี้พักนี้ให้มากกว่าพักโน้น รู้ใช่ไหมครับว่าอะไรบ้าง
คำถามก็คือว่า ทำได้ไหม ถ้าทำจะเอาเงินมาจากไหน
ผมได้คุยกับนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่ง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้า
ดรธนวัฒน์พลวิชัย ท่าน ท่านบอกว่า ทำได้ครับ
แล้วท่านไล่เลียงดู ว่าแต่ละเรื่องนั้นเป็นยังไงนี่ดรธนวัฒน์
เรื่องที่หนึ่งเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
จริงก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยจ่ายกันมาก่อนแล้ว เดือนละหกร้อยอะไรนี่แหละ
แต่ว่าตอนหาเสียงเนี่ยบางพักให้พันหนึ่งบางพักให้พันห้า
บางพักให้สองพันบางพักเกไปถึงสามพัน
เอาล่ะ ตัวเลขตรงไหนจะเหมาะสม ถามว่า ทำได้ไหม
เรื่องนี้ทำเขาทำอยู่แล้ว แต่จะเพิ่มเงินเท่าไหร่เนี่ย
ขึ้นอยู่กับการดูนโยบายเรื่องเม็ดเงิน แต่ว่าแน่นอนในทาง
ในทางหลักการเนี่ยทุกคนเห็นตรงกันทุกพักเห็นตรงกันว่า
ถ้าเพิ่มเงินให้ผู้สูงอายุมากขึ้น มันจะมีผลดีตามมาก็คือว่า
ได้เอาเงินนั้นไปจับจ่ายใช้สอยคนแก่เนี่ยได้เงินเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นแหละครับ
เพราะว่าไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ก็จะทำให้กระแสเศรษฐกิจหมุนเวียนมากขึ้น
นี่หนึ่งนะ สอง เอาเงินให้เพิ่มขึ้นคนแก่ก็จะได้ดูแลเรื่องสุขภาพอาหารการกินให้มันดีขึ้น
ถ้าคนแก่ป่วยน้อยลงไปโรงพยาบาลน้อยลง เงินที่จะใส่ลงไปในการรักษาสวัสดิการคนแก่
ก็น้อยลงไปด้วยมันก็จะได้อีกมุมหนึ่งก็คือว่าเอาเงินนั้นแหละ ไปดูแลเรื่องอาหารการกินสุขภาพชีวิต
คุณภาพชีวิตจะได้ดีขึ้น อันนี้ก็ รัฐบาล ก็คงต้องยอมจ่ายเพิ่ม
อันที่สอง เงินที่สวัสดิการเด็กแรกเกิด ที่แต่ละพรรคก็เห็นด้วยว่า
ถ้าเด็กเกิดออกมาเนี่ย รัฐจะต้องเยียวรัฐจะต้องมีเงินสวัสดิการให้
อันนี้ก็อยู่บนหลักการที่ว่า ลูกที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมาก
ถ้าไม่มีเงินช่วยเหลือเด็กจะเกิดมาในครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องการเงิน
ขาดสารอาหารขาดคุณภาพชีวิต ขาดการศึกษา
เราก็จะมีประชากรที่โตขึ้นมาอย่างไม่มีคุณภาพ
แล้วไหนจะเป็นปัญหากับสังคมตามมาเยอะ
ฉะนั้นการที่ให้แต่ละครอบครัวที่เด็กเกิดใหม่
จะได้มีเงินสวัสดิการไปดูแลเด็ก
จะให้กันเป็นขั้นเป็นทอดให้เป็นอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ล่ะ
อันนี้ในหลักการแล้วเนี่ย ถือว่าแต่ละพักก็คิดว่าควรจะทำ
ฉะนั้นถามว่าทำได้ไหม ผมว่านี่หน้าที่จะต้องทำ
อันที่สามเรื่องเงินสวัสดิการคนพิการ
อันนี้ก็เหมือนกัน คนพิการหนึ่งคนเนี่ยเป็นภาระมาก
กับลูกหลานกับคนในครอบครัว
ฉะนั้นถ้าให้สวัสดิการกับคนพิการเพิ่มขึ้น
เขาจะได้เอาเงินเหล่านั้นมาช่วยตัวเอง
ลดภาระของคนใกล้เคียงของครอบครัว
คนครอบครัวก็ไม่ต้องมีภาระเพิ่มมากขึ้น
อันนี้ก็อยู่ในวิสัยที่เป็นหลักการที่จะทำได้
หรือแม้แต่เงินค่าตอบแทนอสม.

คนกรุงเทพไม่ค่อยรู้หรอกว่าอสมทำอะไรบ้าง
แต่คนต่างจังหวัดต่างอำเภอเขารู้ ว่าอสมนั้นมีประโยชน์
ถ้าอสมได้เงินค่าตอบแทนเพิ่ม
จะทำให้คุณภาพการทำงานเขาดีขึ้น
เขาจะได้เอาใจใส่ดูแลงานในหน้าที่ของเขามากขึ้น

ฉะนั้นเรื่องอสม ก็จะเป็นประโยชน์มีหลายเรื่อง
ส่วนคำถามที่ว่าเอาเงินมาจากไหน

รธนวัฒน์บอกว่าเงินเหล่านี้
เอามารวมรวมกันแล้วเนี่ย ไม่มาก

ก่อนหน้านี้หลายรัฐบาลในอดีตใช้งบประมาณเป็นแสนล้าน
ไปทำเรื่องอะไรต่ออะไรแล้วมีความเสียหายตามมาตั้งเยอะ
เช่นเขายกตัวอย่างเรื่องโครงการจำนำข้าวโครงการนั้นโครงการนี้
แต่ว่านี่เงินไม่ได้ใช้มากอย่างนั้น

ดูตามงบประมาณแล้วเจียดลงไปได้

ส่วนตัวเลขจะมากน้อยแค่ไหน

แต่จะตอบเสียในชั้นต้นถ้าฟังจากดรธนวัฒน์ว่า

เหลือแต่ว่า ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ
ที่สู้กันว่าถ้าเลือกพักนี้จะถึงสี่

บางพักก็ให้ห้าร้อย อันเนี้ย

เพราะเงินค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ
ไม่ใช่เงินของรัฐที่จะไปจ้างผู้ใช้แรงงาน
มันเป็นเงินนายจ้างเป็นเงินผู้ประกอบการเขา
รัฐเนี่ยมีหน้าที่ ทำยังไงที่จะให้ตัวเลข
ระหว่างนายจ้างกับตัวเลขลูกจ้างมันเหมาะสม

นายจ้างอยากจ่ายให้ให้น้อย
ฉะนั้นมันเหมาะสมตรงไหน
มันต้องมีไตรภาคีอย่างที่เขาว่าไง
รัฐ ลูกจ้างนายจ้างสามฝ่ายนี้มาตกลง

จ่ายแค่ไหนที่ลูกจ้างพอจะลืมตาอ้าปากได้

ถ้านายจ้างอยู่ไม่ได้ผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้

บริษัทเจ๊งลูกจ้างก็
ก็ไม่มีรายได้ก็ต้องออกจากงาน

อันนี้พักไหนเที่ยวรับปากไว้ยังไง
ก็อย่าไปคิดว่าจะทำได้ตามนั้น
เพราะต้องเข้าองค์ประกอบ

แล้วดูตัวเลขที่เหมาะสมว่า

ภาวะเศรษฐกิจจะเป็นยังไง
เศรษฐกิจมหาภาคเรื่องของ

ร้านอาหารจะขายดีขึ้นไหม
คนที่ขายของอยู่ตามตลาดนัด

ร้านขายรองเท้าเขาจะขายดีขึ้นไหม
ร้านขายเสื้อผ้าจะขายดีขึ้นไหมร้านตลาดนัดทั้งหลายที่เป็นที่พึ่ง
ที่พาของคน ลำบากยากจนเนี่ย จะขายดีขึ้นไหม ฉะนั้นเรื่องนี้ ดรธนวัฒน์บอกว่า
ถ้าเศรษฐกิจในภาพรวมมันดีขึ้น

เศรษฐกิจในภาคย่อยลงมาก็จะดีขึ้น

ทุกวันนี้เขาค้าขายออนไลน์กัน

คนเขาไม่ซื้อเขาไปซื้อออนไลน์กันหมด
เราจะปรับตัวสู้ยังไง

เขามีร้านประเภทที่รับทำอาหาร

ร้านพวกนี้ก็มีเยอะขึ้นเยอะขึ้น

คนมาส่งจ่ายตังค์เออสะดวกกว่าตั้งเยอะ

มันจะประกอบเป็นความเปลี่ยนแปลง

ฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่า

ให้โน่นให้นี่ทำได้ครับ

เพราะว่าไปรับปากอะไรต่ออะไรไว้เยอะฮะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ

ดีลใครอะไรไว้ก่อน เรามองย้อนดูนโยบาย
เขาที่สัญญากันไว้จะทำได้หรือไม่ ฮะก็คือถ้าดูเม็ดเงินแล้วเนี่ย ครับ
รวมกันแล้วมันมันไม่มากหรอก

เขาฟันทงว่าทำได้
อย่างที่บรับกันมาเนี่ยนะฮะ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับเดี๋ยวรอดู

ให้นโยบายกับประชาชนโอ้พักนี้ให้เท่านี้
พักนี้ก็อัพขึ้นไปหน่อยอัพเลเวลกันไปอีก
แล้วตอนนี้สื่อมันเยอะเหลือเกินนะคะ

แล้วคนเขาก็ตามมันเยอะด้วยเรื่องการเมืองด้วยนะ